เจ้าอาวาสวัดที่จังหวัดกำแพงเพชรบอกเจริญพรญาติโยม

อย่าเอาเต่ามาปล่อยที่วัดอีกเลยเพราะบางคนเนี่ยทำบุญด้วยการปล่อยเต่าไง
ท่านบอกว่าอย่าเอามาปล่อยที่วัดอีกได้ไหม
คุณเห็นไหมมันค่อยทยอยล้มหายตายจากไป
ตอนนี้ที่วัดเนี่ยมีเต่ากว่าร้อยชีวิตแต่อาหารไม่มีให้มันกินไง
สิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ พระท่านก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แทนที่จะได้บุญกลับจะได้บาปนะ
เจ้าวาดบอกแบบนี้นะคะเป็นบรรยากาศภายในวัดชายภูมิหมู่ที่สอง
ตำบลนาบอกคำอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชม
บริเวณต้นไสย้อยที่อยู่ในวัดเนี่ยมีการก่ออิดล้อมรอบเอาไว้
เป็นที่อาศัยของบรรดาเต่าหลากหลายสายพันธุ์ค่ะคือเต่าพวกเนี้ย
ญาติโยมนำมาปล่อยจำนวนกว่าร้อยตัวอาศัยเกาะกลุ่มกัน
โคนต้นไสบ้างอยู่ในอ่างน้ำบ้างบางส่วนอาศัยบริเวณ
นี่แหละเดินไปก็เดินมาบริเวณเศษไม้เก่า
มันอยู่แบบแออัดเลยนะ ใช่ทางวัดเขานำมาไว้ให้อะค่ะ
เพื่อให้มันหลบแดดหลบฝนนะคะบางตัวก็เป็นลูกเต่าก็มีค่ะ
เน่าของเศษอาหารไปทั่วบริเวณเลยนะคะส่วนอาหารของเต่าที่จะให้ก็เป็น
จำพวกต้นบอนผักบุ้งผลไม้ต่างๆเท่าที่ทางวัดจะจัดหา
มาได้ในแต่ละวันซึ่งบางวันคุณ น่า คือน่าสงสารนะคะ
บางวันก็ไม่มีอาหารให้เต่าเลยเป็นที่น่าเวทนานะคะ
พระอธิการจตุพลเจ้าอาวาสวัชยภูมิเล่าบอกว่า
ตัวท่านเนี่ยจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้มานานกว่าห้าปีแล้ว
ตอนแรกก็เจอเต่าเหล่านี้อยู่แล้วนะ
จนตอนนี้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสก็เห็นว่ามีญาติโยม
เต่ามาปล่อยบริเวณนี้เป็นประจำเหมือนเดิมเลยค่ะ
ทุกวันนี้การดูแลนั้นยอมรับว่าไม่ค่อยจะมีคนมาสนใจดูแล
ทำให้เต่าบางตัวเนี่ยมันตายเพราะมันอดหยากไง
ขาดระบบนิเวศที่ดีดังนั้นจึงอยากจะวิงวอน
สาธุชนญาติโยมทั้งหลายผู้ใจบุญนะคะ
ว่าอย่านำเต่ามาปล่อยที่วัดอีกเลยอีกเลยค่ะแนะนำว่าควรจะนำไปปล่อยกลับสู่ธรรมชาติของเขาจะดีกว่าเพราะระบบนิเวศย่อมดีกว่าอยู่แล้วทั้งเรื่องของที่อยู่อา
อาหารการกินจะสมบูรณ์มากกว่าตามฉบับของเขานะคะ
เราก็จะได้บุญด้วยเจ้าวาดบอกแบบนี้นะคะ
ดีกว่านำเต่ามาปล่อยที่วัดแบบนี้แล้วมันตาย
ก็จะกลายเป็นว่าจากที่จะได้บุญกลายเป็นได้บาปไปแทน
หากใครประสงค์จะนำเต่าเหล่านี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
วัดบอกว่าก็ยินดีแต่มีข้อแม้ว่า
ให้ไปห่างไกลชุมชนหน่อยเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยจากน้ำมือมนุษย์อาจจะนำไปเป็นอาหารได้แต่ต้องเป็นที่อยู่ของพวกมันจริงๆนะ